เด็กชายนะฮะวัยสิบสองปีอยู่ชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีลำ
คือแม่เขาออกมาร้องเพราะว่าถูกครูทำโทษ
ใช่ค่ะคือแม่บอกว่าก็ไม่ได้เข้าข้างลูกซะทีเดียวนะ
ตอนแรกก็แอบคิดว่าถ้าลูกทำผิดถ้าลูกเกเรถูกทำโทษก็ไม่เป็นไร
แต่พอมาเห็นแผลลูกมาได้รับฟังเหตุผลจากครูโอ้โหแม่บอกว่าไม่ได้ต้องเอาเรื่องจริง
คือเด็กเนี่ยคุยกับเพื่อนตอนที่ครูให้ท่องสูตรคูณ

ครูก็เลยบอกเอางั้นทำโทษไปนู่นกระโดดตบที่สนามกีฬาข้างล่างห้าสิบที

เดินกลับขึ้นมา ครูบอกว่าอ๋อนี่แน่ใช่ไหม คิดว่าแบบตบตาหลอกครูได้ใช่ไหม

เอาไม้เรียวพันกับเทปกาวแล้วก็ตีซะ

ใช่วันนั้นท่านผู้ชมก็ให้ข้อมูลเรามาทางหน้าจอเยอะคุณเดี๋ยวมาสอนบอกไม้เรียวพันเทปกาวเนี่ย

เพื่อที่จะให้เสียงไม่ดัง หรือว่าให้มันแบบ ไม่ไม่หักให้มันเหนียวอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับน้องก็ยังไม่ไปโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าแม่บอกว่าก็ยังสภาพจิตใจไม่ดีนักนะครับ
แม่ของน้องเนี่ยชื่อนางเฟื้องกมลอนนตรีอายุสามสิบปีนะครับ
เด็กชายคนนี้อยู่ชั้นปหกอายุสิบสองปีนะครับ
ถูกครูสอนภาษาอังกฤษของโรงเรียนทำโทษแบบรุนแรงเกินกว่าเหตุ
อย่างที่เราเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
โรงเรียนวันนี้น้องยังไม่ไปเรียนนะฮะ
สอบถามทางโรงเรียนทราบว่าทางผู้ปกครองแจ้งขอลาหนึ่งสัปดาห์
เนื่องจากเรื่องของสภาพจิตใจที่ยังไม่พร้อม
แล้วน้องก็ยังเจ็บบริเวณก้นที่ถูกตี
ส่วนครูที่ถูกร้องเรียนนะครับ

ให้สอนจากเดิมอยู่ชั้นปหกสอนภาษาอังกฤษ
เปลี่ยนให้ไปสอนป๕ก่อนชั่วคราวนะฮะ
จนกว่าจะมีผลการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างออกมา
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ
ขณะที่ข้อมูลจากครูในโรงเรียน
แล้วก็ บรรดา ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้ถูกร้องเรียน
ครูคนนี้ก็มีอาการเครียดมากนะ
แล้วก็บอกกับหลายคนในโรงเรียนบอกว่า
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะลงโทษเด็กรุนแรงถึงขนาดนั้น
แต่จากคำบอกเล่าของเพื่อนของน้องที่อยู่ชั้นป หก ด้วยกันนะฮะ
บอกว่าหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จทุกวันเนี่ย
ครูจะให้ท่องสูตรคูณก่อนขึ้นไปเรียนภาคบ่าย
วันเกิดเหตุ เด็กก็ท่องสูตรคูณกันตามปกติ
แต่ระหว่างที่ท่องอยู่เพื่อนที่ถูกครูตี

ครูก็สั่งทำโทษด้วยการให้ไปยืนกระโดดตบ
ที่สนามตะกร่อหน้าอาคารเรียนห้าสิบครั้ง
แต่ว่ากระโดดได้แค่สามสิบครั้งก็วิ่งขึ้นมาบนห้อง
พอครูรู้ว่าทำไม่ครบก็เรียกมายืนหน้าห้อง
แล้วก็ใช้ไม้เรียวพันเทปกาวตีก้นเพื่อนไปสิบกว่าครั้ง
ตีไปสิบครั้งนะตอนนั้นเพื่อนทั้งห้องที่อยู่ห้องเดียวกัน
แล้วก็อยู่ห้องอื่นอีกหลายคนก็เห็น
แล้วก็เห็นด้วยว่าเพื่อนเนี่ยพอโดนครูตีเสร็จสิบทีนะ

เขาต้องไม่จบครับเขาคุยกับเพื่อนครับ เขาครูก็เลยเรียกไปกระโดดตบห้าสิบครั้งครับ เขาชวนเพื่อนคุยครับทีนี้เขาก็ กระโดดตบไม่ครบครับแล้ว

เรียกไปครับ
มึงเก่งกับ

ครูพูดอย่างนี้ครับ แบบ

แล้วก็ฟาดเลยครับฟาดตีครับ
ไม้เรียว พันด้วยเทป

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ก็โพสต์เฟซบุ๊กก่อนเลย

แล้วก็แท็กไปยังชื่อของครูที่ทำโทษลูก

โอ้โหจะลงโทษเด็กขนาดนี้

ครูคนนี้ก็ติดต่อกลับมาบอกว่า

คุณแม่บอกว่าพอก็เรียกไปคุยด้วย
แล้วก็ ขอเจรจาลักษณะ
แล้วขอแค่ลงทันบนครูที่ก่อเหตุ

ย้ายออกจากพื้นที่ไปเลย
ไม่อย่างนั้นจะย้ายลูกไปเรียนที่โรงเรียนอื่น
ส่วนเรื่องคดีความก็ยืนยันว่า

แม่ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพพุทธไทยสงฆ์

แล้วก็พาลูกไปตรวจที่โรงพยาบาล

คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ย้าย
ถ้าเกิดไม่ย้ายครูก็จะย้ายลูกไปเรียนที่อื่นแล้ว

ตอนนี้ทางภูมิในการโรงเรียนนายปียะพุทธเพาะนะฮะ
บอกว่า ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ให้มีผลในเจ็ดวันนะครับ

ก็จะรายงานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรำเขตสี่ต่อไป